อดีตรัฐมนตรีอดีตสสหลายสมัยของราชบุรีนะครับ
ตอนนี้ก็เป็น บิดาของนางสาวปรินาไกรคุบ
สสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
เมื่อสามสี่วันก่อนขับรถเบนส์ไปชนหนุ่ม
วัยสิบหกปีที่ขี่จักรยานยนต์แถวเทศบาลเมืองที่รัชบุรีนะฮะ
แล้วก็มีปัญหาก็คือว่าคุณทวีเนี่ยบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุคนไปกล่าวหาว่าเขาขับรถหนี

แล้วกู้ภัยที่มาช่วยคนเจ็บเนี่ย
มาถ่ายคลิปเขาเอาคลิปไปตัดต่อ
เอาไปเผยแพร่เขาเสียหายหมด
ตอนนั้นเขาก็พยายามจะพาเด็กไปโรงพยาบาล
เพราะมองไปที่รถกู้ภัยเนี่ยโอ้โห
อุปกรณ์เนี่ยสกปรกเหลือเกิน

กู้ภัยเขาต้องออกมาแถลงแบบตอบโต้เลยนะว่า
มาว่าเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นายทวีก็ยังยืนยันข้อมูลอยู่นะ

มาตรฐานสะอาดปลอดภัยนะครับ
แต่วันนี้มันก็มีประเด็นเพิ่มครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างรัชบุรี
เจ้าของรถคันที่นายทวีไกรคุบกล่าวหานะครับ

ขอประกาศขายอุปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชนเลยก็แล้วกัน

เริ่มหมดกำลังใจในการที่จะทำงานนะครับพอดี เห็นท่านเขา ให้สัมภาษณ์

ยังมีตัดต่อเสียงในคลิปกล่าวหาเขาอีก
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
เพื่อที่จะฟ้องกู้ภัยที่ถ่ายคลิปเขา
แล้วเอาไปตัดต่อไปเผยแพร่ในโซเชียลครับ